ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ของสถานีโทรทัศน์และทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
ที่ได้พร้อมใจกันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ฉายสู่สายตาผู้ชมทั่วโลกพร้อมกันค่ะ
จากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
นอกจากจะสร้างความโศกเศร้าให้กับชาวไทยทั้งประเทศแล้ว
ยังทำให้เห็นพลังแห่งความจงรักภักดีที่มีอย่างมหาศาลจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญร่วมกันผ่านภาพยนตร์สารคดีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
โดยจะนำมาฉายพร้อมกันทั่วโลก
เพื่อจารึกพระเกียรติคุณของในหลวงราชการที่เก้า
ในวาระครบ สามสิบ วันแห่งการสวรรคต ผ่าน ยี่สิบเก้า สถานีโทรทัศน์ทั่วโลก
ใน หก ทวีปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
เพื่อเผยแพร่ออกสู่สายตาผู้ชม หกพัน ล้านคนทั่วโลก
โดยสารคดีชุดนี้เป็นเหตุการณ์ระดับโลกเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของโลก
ผู้ชมจะได้รับทราบถึงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ
พระองค์ทรงทำเพื่อประชาชนตลอด เจ็ดสิบ ปี
เผยว่าสารคดีชุดนี้ทำขึ้นด้วยความรัก
อยากให้คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักของคนไทยทั้งแผ่นดิน
พร้อมทั้งยังถือเป็นเกียรติประวัติที่โลกต้องบันทึกไว้ตราบนานเท่านานค่ะ นี่คือปรากฏการณ์โลกครั้งแรกและครั้งเดียวจะไม่เกิดขึ้นอีก และที่สำคัญคือช่องสถานีโทรทัศน์ที่ร่วมมือกันขนาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกเลยนะคะ ถ้าไม่สำคัญจริง ถ้าไม่มีพระบารมีอย่างแท้จริงตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการขึ้นครองราชย์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ครั้งนี้เป็นการดูพระราชประวัติและแรงบันดาลใจ
นั่นก็คือวิชาของพ่อที่จะสู่สายตาคนทั่วโลกเป็นความภูมิใจอย่างแท้จริงค่ะ
ส่วนทางด้านของตู่นพพลที่มีส่วนร่วมในการพากย์เสียงภาษาไทยสารคดีนี้
รวมถึงนักร้องเสียงคุณภาพทาทะยัง
ก็ได้ร่วมถ่ายทอดบทเพลงประกอบสารคดีสุดยิ่งใหญ่ที่เตรียมออกฉายทั่วโลกครั้งนี้ด้วยค่ะ
บอกว่ารู้สึกภูมิใจอย่างมากที่ได้ร่วมถวายงานในหลวงราชการที่เก้า
แม้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตาม
ทำให้มีความรู้สึกว่า เราเป็นแค่ตัวเล็กๆเท่านั้นเอง นะครับแต่พยายามที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ดีที่สุดของ พระมหากษัตริย์ของเราให้กับ ทั่วโลกได้รับรู้ครับ
เป็นความภูมิใจที่ไม่อาจสามารถหาคำพูดที่จะมาบรรยายได้ เป็นเกียรติอันสูงสุด ในชีวิต ในชีวิตที่เกิดมา
วันที่ สิบ ธันวาคมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทางช่องทีวีดิจิตอล ยี่สิบสอง ช่องในประเทศไทยก็จะมีการฉายสารคดีชุดนี้ให้คนไทยได้ชมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ